มาต่อกันที่เหตุระทึกที่สพนางรองจังหวัดบุรีรำคุณ
ตำรวจกำลังสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่

ด้วยการกระโดดพุ่งตัวทะลุประตูกระจก
ออกจากห้องสอบสวนเลย
แล้วก็วิ่งหลบหนีออกจากโรงพักเลย
คุณผู้ชมติดตามเหตุการณ์นี้กันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สพนางรองบุรีรำคุณดูสิ
ประตูกระจกมันแตกเสียหายทั้งหมดเลย
เพราะผู้ต้องหากระโดดทะลุประตูกระจกนี้ไป

คงถูกกระจกบาด

เพราะว่าพอออกจากโรงพักไปได้
มีเมียขี่รถจักรยานยนต์มารับไป

แต่ก็คาดว่าผู้ต้องหาคงบาดเจ็บ
เพราะว่ามีรอยเลือดหยดเป็นทาง

ชัดชัยสมบัติวงอายุ สามสิบห้า ปี
ก็เป็นผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์เครื่องมือการเกษตร
ก็ขโมยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้ว
แล้วก็ถูกตำรวจ สืบสวนสพนางกรอง
เขาแจ้งความไว้นะฮะได้รับแจ้งความไว้นะครับแล้วก็ออกหมายจับ
แล้วก็ชุดสืบสวนสพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
สามารถจับกลุ่มตัวได้ขณะที่ผู้ชายคนนี้
หลบหนีมารับจ้างก่อสร้างที่จังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็ต้องนำตัวนายชัดชัยผู้ต้องหา
ส่งกลับไปให้ตำรวจของสพนางรองบุรีรำเขาสอบสวนใช่ไหม
ปรากฏว่าขณะที่พนักงานสอบสวนของสพนางรอง
กำลังทำการสอบสวนนายชัดชัยอยู่นั้น
นายชัดชัยตัดสินใจฮะ จะหลบหนีวิ่งออกจากห้องสอบสวน
กระโดดพุ่งทะลุประตูกระจก จนประตูแตกเสียหายทั้งบานเลยนะฮะ
ซึ่งขณะนั้นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสพนางรอง
อยู่บริเวณด้านหน้าโรงพักพอดีพยายามจะเข้าล็อกตัว
แล้ววิ่งไล่ตามผู้ต้องหาแต่ก็ไม่ทันฮะ
แล้วก็ตำรวจที่วิ่งไล่ตามกันอยู่ถูกเศษกระจก
บาดได้รับบาดเจ็บด้วยขณะที่ผู้ต้องหาหลบหนีไปได้
คือมีคนที่เห็นเหตุการณ์นะ
เจ้าของร้านขายของชำหน้าโรงพักซึ่งเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าประมาณบ่ายสาม ได้ยินเสียงกระจกของโรงพัก
แตกดังสนั่นเลยเพล้งเลยนะฮะตอนแรกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
สักพักเห็นตำรวจวิ่งไล่ตามผู้ชายคนหนึ่งออกมา

และเห็นผู้ชายคนนั้นที่เป็นผู้ต้องหา

โดยมีผู้หญิงผมยาวสีทองนั่งคร่อมติดเครื่องรถจักรยานยนต์รออยู่
แล้วก็มีเด็กผู้ชายอายุประมาณสองขวบมาด้วย
พอผู้ชายคนนั้นขึ้นรถจักรยานยนต์ได้
โอ้ผู้หญิงเนี่ยบิดคันเร่งขับพาหลบหนีทันที
ส่วนรอยเลือดก็หยดไปตามทางเลย
ก็เลยคาดว่าผู้ต้องหาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบตอนนี้
กระจายกำลังออกติดตามตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่นะฮะ
พร้อมกับประสานท้องที่ใกล้เคียง
สกัดจับอย่างเร่งด่วนด้วย

ส่วนผู้ที่พาหลบหนีอาจจะเป็นเมีย
แล้วก็ลูกที่อยู่ในครอบครัวนี้นะครับ
แม่ลูกก็อาจจะต้องโดนคดีด้วย
ข้อหาพาผู้ต้องหาหลบหนีก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ